คุณผู้ชมดูเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อกันบ้างละกันค่ะ

พาไปดูคนงานสวนดอกไม้
คือเขามีการทำพิธีบวงสวงสารพระภูมิใหม่
แล้วเดี๋ยวคุณดูนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คือเขาบอกว่าถูกวิญญาณพ่อปู่เข้าสิงร่าง
ยกเหล้าขาวยกเหล้าขาวเนี่ยนะคะดื่มจนหมดขวดเลย
เอามีภาพจังหวะนั้นด้วยเดี๋ยวดูกันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ขณะที่พ่อหนานนะคะ

กำลังจุดทูบเส้นไหว้สารพระภูมิ

เขาทำสวนดอกไม้ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
แล้วคุณผู้ชมดูนะตอนที่กำลังทำพิธีอยู่เนี่ย
เขาว่ากันว่านี่คือความเชื่อวิญญาณพ่อปู่อะค่ะ
สิ่งร่างคนงานผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าป้าผ่อง

บอกว่าคนงานพวกนี้เวลาทำอะไรไม่ชอบแบ่งปันอาหาร
ไม่ชอบแบ่งเหล้ายาให้ก็เลยมาสิงร่าง
เพื่อเป็นการบอกให้คนงานทราบ
หลังจากนั้นเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ
ป้าผ่องน่ะยกเหล้าขาวขวดหนึ่งดื่มจนหมดเลย
แล้วป้าผ่องแกก็อาเจียนออกมาหลายครั้งเลยนะ

จนเขาว่ากันว่าวิญญาณพ่อปู่ออกจากร่างไป
ทีนี้พอหลังจากวิญญาณออกจากร่าง
ก็ไปถามป้าผ่องป้าผ่องงงค่ะ
ว่าอ้าวเมื่อกี้ฉันเป็นอะไรฉันพูดอะไร
ฉันทำอะไรไปไม่รู้ตัวเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าป้า ป้ากินเหล้าขาวไปหมดขวดเลย
บอกไม่ปกติฉันไม่กินเหล้า
แต่แหมพอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
คือคนที่ไม่เคยกินเหล้าแล้วกินเหล้าขาวไปหมดขวด
คุณผู้ชมเชื่อไหมหลังจากที่บอกว่าวิญญาณพ่อปู่ออกจากร่างเนี่ย
ท่าทางของป้าผ่องเนี่ยนะไม่ได้มีอาการเหมือนคนเมาเหล้า
ไม่มีกลิ่นเหล้าติดตัวด้วยทุกคนก็เลยงงไงคะ
บอกว่าอย่างน้อยป้าผ่องไม่เคยกินเหล้า
แต่พอกินไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอาการแบบเมา

พอป้าผ่องเนี่ยพอเหมือนวิญญาณออกจากร่างแล้วก็เป็นปกติเลยดูสิ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนเขางุนงงว่าแบบอุ๊ย
มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้อย่างที่บอกค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ
ทีนี้จากที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดู
ที่เกาะคำชโนธหน่อยที่วังนาคินที่อุดรค่ะ
คนเนี่ยไปกันเพียบเลยไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ช่วงออกพรรษาที่ผ่านมาแล้วที่สำคัญเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
เฮียเบิ้มเฮียเบิ้มนายทงชัยแสงชัยเจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนี่ย
ตำนานผีจ้างหนังคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมาพร้อมกับคณะค่ะ
ดูสิเปิดโรงทานเอาอะไรมาบ้างมีทั้งขนมจีนเนี่ยตักน้ำยากันอยู่นะคะ
แล้วก็มีน้ำดื่มแจกฟรีให้กับชาวบ้าน
ให้ชาวบ้านได้อิ่มท้องค่ะแล้วที่บริเวณลานบวงสวง
หน้าเกาะคำชโนธเนี่ยก็มีคนดังมีเสียโป้เสียโป้มา
พร้อมกับทีมงานเกือบร้อยชีวิตเลยนะ
มาทำพิธีบวงสวงพญานาคาราช

โป้บอกแบบนี้รอบนี้

เพราะว่าผมมีความศรัทธาต่อพ่อปู่แม่ย่า

ก็แน่นอนมาร่วมงาน
ก็ไม่พลาดที่จะไปดูขันน้ำมนต์พ่อจ้ำ
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ

ก็ยังคึกคักอยู่เมื่อวานวันอาทิตย์